ที่งานบวงสวงท้าเวสุวรรณหน้าทองคำ
ครบรอบหนึ่งปีงานนี้งานใหญ่เลยครับ
ไปกันที่สุพรรณบุรี วัดนี้คือวัดเดอบางหรือวัดคงคารามอำเภอเดอบางนางบวช
สุพรรณบุรีจ้าที่นี่นะฮะเขาบอกว่าได้จัดพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณ
หน้าทองคำหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะและนี่เป็นวาระใหญ่วาระครบรอบหนึ่งปีด้วย
ก็จะมีการบวงสวงเทวาพิเศษแผ่นชนวนแล้วก็เหรียญท้าเวสุวรรณหน้าทองคำ
รุ่นแรก ย้ำว่ารุ่นแรกมีแต่คนอยากได้แล้วชื่อรุ่นอย่างเท่
รุ่นดวงเศรษฐี งานนี้โอ้ยรำสวยงาม
นางรำนะครับคุณผู้ชมครับได้รับความกรุณาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี
ของเขาดังอยู่แล้วแล้วจุดผู้แบบนี้ถวายไปเลย
ตั้งสองหมื่นนัดจุดประทัดถวายแบบนี้
แล้วดูเลขหมายปลายประทัด มาแง้ว แป๊บเดียว มายัง มาแง้ว
ให้ดูณหน้าทองดีกว่าให้ดูเนี่ยท้าเวสวรรณณหน้าทอง
จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้พวกผู้ชายเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก
เดี๋ยวนะอันนี้ร้องเพลงหรือว่าบ่นอะไรให้ฟังเนี่ย เข้าใจพยายามจะอยากช่วยอยู่แต่ว่า คุณพูดอะไรของ
ก็พูดให้เข้าใจว่าณหน้าทองณหน้าทองไงเพลงเขาก็ดังอะ
โจอี้ไม่เคยฟังเหรอ โจอี้บอยเลยเล่า คนละโจอี้ โจอี้บาซู อ๋อโจอี้บอย เฮ้ยนั่นผีฟ้าเอ้ย
ไม่เกี่ยวแต่คุณโจอี้ที่เขาร้องเพลงเนี่ยเขาก็ดังอยู่แล้ว
เขาจัดสร้างเฉพาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระครูประหลัด
วชิรินหรือครูบาวชิรินเนี่ยท่านได้นิมิต
เห็นองค์ท้าเวสุวรรณหน้าเปล่งปลั่งเป็นทองคำจึงได้นำนิมิตนั้นมาจัดสร้าง
แล้วตัวองค์เนี่ยก็สร้างด้วยทองสำริดโบราณนะส่วนใบหน้าอันนี้น่าสนใจ
อยากจะให้เห็นภาพจริงใบหน้าปิดด้วยทองคำแท้น้ำหนักกว่าสามบาท
นั่นคือความพิเศษขององค์ที่นี่นะครับ
และมีความเชื่อว่าใครได้มาบูชาท้าเวสวันหน้าทองคำที่วัดเดิมบางแห่งนี้
เปรียบเสมือนได้ลงนะหน้าทอง

เป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ผู้ผู้ชายเป็นร้อย
อะไรอีกแล้วบ่นอะไร

คุณโจอี้ดูอยู่ดิฉันขอโทษ

โทษแทนเพื่อนที่เขาทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมออกไปนะคะ

เพลงที่มันเพราะมันเสียหายค่ะ